ข้อมูลแล้วค่ะว่าเหตุการณ์นี้สาเหตุคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวเราตามให้ครับส่วนเรื่องนี้เราก็ตามให้กรณีคนร้ายเนี่ยค่ะ
บุกเข้าไปในบ้านพักของนักธุรกิจสาววัยห้าสิบหกปีที่นครสวรรค์นะคะ
ไปฆ่าเธอตายเลยอืมส่วนลูกของแฟนเธอเนี่ย
ก็บาดเจ็บสาหัสรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
แต่ก่อนอื่นจะให้ไปดูความรู้สึกของแฟนของผู้เสียชีวิต
นะคะนี่คือความสูญเสียที่เธอร้องไห้ตกใจด้วยเสียใจด้วย
อารมณ์หลายอย่างมันปะปนกันไปหมดเลยค่ะ
ป้า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวติ๋มไปนะ
นะแล้วอยู่บ้านนะกลับมาอยู่บ้านนะ
เดี๋ยวติ๋มอยู่บ้านด้วย เดี๋ยวติ๋มจะมาอยู่บ้านนี้นะ
ป๊ากลับมาอยู่บ้านนะอยู่บ้านนี้นะ

อย่างที่บอกว่าเธอทั้งตกใจเธอทั้งเสียใจ
คุยกับศพของนางสาวรัฐคณิสร
จารุพัฒระกิติโชธหรือคุณเล็กอายุห้าสิบหกปี
ผู้เสียชีวิตเธอเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด

ทำร้ายจนเสียชีวิตคาบ้านนะคะ
ในตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนแฟนของผู้ตายคือนางสาวคณิตถาศิลธรรม
เธอก็บอกกับตำรวจว่าถ้าจับคนร้ายได้ให้แสนนึง
อืม นี่ค่ะ ถ้าจับคนร้ายจะให้แสนนึงเลย คือนางสาวเล็กผู้ตายเนี่ยนะคะเธอเสียชีวิตอยู่ใน
ครัวสภาพศพนอนหงายจมกองเลือดแผลเต็มตัวเลยค่ะมีคนเจ็บอีกหนึ่ง
นอนอยู่ข้างกำแพงบ้านคือนายรุจิภา
หรือในฟิล์มอายุยี่สิบสองเป็นลูกชายของแฟนคนตายอะนะคะ
ถูกคนร้ายเอาเชือกมัดมือมัดเท้ามีแผลที่กกหูซ้าย
ไทยทอยก็โดนฟันที่หลังก็โดนฟัน
เลือดท่วมตัวเลยร้องขอความช่วยเหลืออยู่อะค่ะ
ทีนี้ค่ะมีเพื่อนบ้านเขาก็ได้ยินเสียงอะนะคะ
ได้ยินเสียงตอนที่ลูกชายของผู้เสียชีวิตเขาร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนบ้านกันหน่อย
น้องเรียกหนูใช่น้องเรียกว่าพี่ช่วยด้วยพี่นิ่มช่วยด้วย
หนูได้ยินเสียงหนูก็เลยเปิดประตูจากห้องห้องที่ทำงานพวกหนูอะ
เปิดออกมาดูก็ยังได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นคนแต่ก็เห็นกิ่งไม้ขยมอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยเอาบันไดปีนขึ้นไปดูก็เห็นสภาพน้องคือ คือมีแต่ตัวมีแต่เลือดอะ
ก็เลยให้น้องสองคนโทรแจ้งตำรวจกับหน่วยกู้ภัย
แต่ของมีค่าของน้องที่อยู่ในคอน้องซองหายเพราะว่าไม่
ทองหนักสองบาทแล้วก็พระเลี่ยมทอง ใช่ค่ะเพราะว่าไม่มี
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่าเอ๊ะผู้เสียชีวิตก็เป็นนางสาว
ครับแฟนของผู้เสียชีวิตก็เป็นนางสาวใช่ค่ะเธอเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะ
ครับ นี่คือผู้เสียชีวิตค่ะ ทีนี้ตำรวจก็ตั้งปมสาเหตุเอาไว้สองประเด็น
คือเรื่องส่วนตัวกับเรื่องชิงทรัพย์
เพราะว่าสร้อยคอทองคำของผู้ตายที่ใส่อยู่น้ำหนักสองบาทสร้อยคอทองคำของคนเจ็บน้ำหนักอีกสองบาท
พระเลี่ยมทองหายไป ทองหายไปนะคะ ล่าสุดตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ ครับ
เพราะว่าได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของผู้ตาย
จับภาพคนร้ายเอาไว้ได้นายชโนชัยวงแสนหรือนายโนอายุสามสิบเจ็ด
อ่าเจ้าของธุรกิจน้ำดื่มซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ผู้ตายให้ความช่วยเหลือค่ะ
ให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินในการทำธุรกิจแล้วบ้านอยู่ห่างกันแค่หนึ่งร้อยเมตร
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่ฮะ ใช่ค่ะเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ในโนคนนี้ ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านผู้ตายแล้วเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยอะไรด้วยไงคะ
เห็นหน้าชัดเลย เดินเข้าไปในบ้าน จากนั้นประมาณสักบ่ายสองโมงยี่สิบห้านาที ครับ
เดินกลับออกมาแต่เปลี่ยนชุดนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เสื้อแขนยาวสีแดงใส่หมวกกันน็อก
บังใบหน้าสะพายกระเป๋าแล้วขี่รถจักรยานยนต์คันเดิมหลบหนีไป
พอรู้แบบนี้ตำรวจบุกไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุเลยค่ะ แต่ยังไม่เจอตัว ครับ อืม
แฟนของผู้ตายนางสาวคณิตถาก็เลยบอกว่าเธอกับแฟนเนี่ยมีบ้านอีกหลังนึง
เยื้องเยื้องตรงกันข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุครับส่วนบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่แฟนเพิ่งสร้าง
ให้กับนายรุจิภาษณ์คนเจ็บที่เป็นลูกชายของนางสาวคณิตถาค่ะครับเธอมีบ้านสองหลังอ่า
บ้านที่เกิดเหตุกับบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามกันเยื้องเยื้องกัน เธอให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อวานเนี้ย
ทำธุระที่กรุงเทพก็ยังติดต่อกับลูกชายได้นะคะสิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาที
ลูกชายบอกว่าวีดีโอคอลกับเพื่อน หลังจากนั้นจะเข้าไปกินข้าวที่บ้านของผู้ตายค่ะ
เขาเรียกว่าป่าจะไปกินข้าวที่บ้านป่า คาดว่าหลังจาก สิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาที
น่าจะเป็นเวลาที่คนร้ายลงมือครับพอกลับมาถึงบ้านสิ่งที่เธอเห็นคือ
ภาพที่สยดสยองมากนะคะ ในบ้านมีแต่เลือด แฟนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
ลูกชายก็บาดเจ็บสาหัส ยิ่งเห็นภาพคนร้ายในกล้องวงจรปิดเธอยิ่งช็อก
ครับ เพราะเห็นแล้วอ้าว คนที่ก่อเหตุรู้จักกันนี่ อืม
รู้จักกันดีมากด้วยตัวผู้เสียชีวิตเคยช่วยตลอดเลย
ช่วยเรื่องเงินทองช่วยหลายอย่างช่วยผู้ก่อเหตุบ่อยมากครับ
แล้วกลายเป็นว่ามาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ เธอเลยบอกว่า
เมื่อวานก็บอกตำรวจไปแล้ว เรื่องเงินรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ให้จริงนะ ให้ลากคอคนร้ายมาชดใช้กรรมให้ได้
สาเหตุที่เกิดขึ้นเท่าที่รู้ก็คือตัวคนร้ายเนี่ย
มีหนี้นอกระบบนะคะอาจจะโดนกดดันอย่างหนักจากเจ้าหนี้
ก็เลยมาก่อเหตุให้ฟังเสียงแฟนของผู้เสียชีวิตค่ะ
เห็นหน้าชัดเจน เห็นพฤติกรรม ผิดปกติ
ตอนเข้ากับตอนออกไม่เหมือนกัน เพราะว่าตอนเข้าไปไม่
ใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งไม่ใส่หมวกกันน็อก ไม่มีกระเป๋า
ตอนออกมาเปลี่ยนเสื้อใส่หมวกกันน็อกสะพายเป้
เขามีความโกรธแค้นอะไรกันไหมครับ

แต่คาดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะเป็นเรื่องการเงิน
เพราะเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่
แล้วทางแฟนเนี่ยเขาเป็นคนซัพพอร์ตให้ไง
บางทีมันมีปัญหากับเรามันเยอะไป
มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องเดิม
มันไม่จบสักทีอะ
คาดว่าน่าจะโดนกดดัน โดยนอกระบบมากกว่า
คิดอันนี้คิดเองนะคะ
ก็แน่นอนแล้วฮะว่าเหตุการณ์นี้มันโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
วันนี้ทางญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้ตายก็คือคุณเล็กนะฮะ
ก็มีพี่ชายด้วยพี่เขยด้วยนะครับ

วันนี้มาที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
พอได้เจอคุณคณิตถาที่เป็นแฟนของคุณเล็กนี่ฮะ
ทุกคนก็ร้องไห้โผล่เข้ากอดกัน
เพราะว่าเหตุการณ์มันโหดเยี่ยมเหลือเกิน
คือบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินที่เป็นลานกว้างมีรั้วรอบนะ
ขอบชิดนะฮะมีรั้วรอบบ้าน
ติดกันจะเป็นบ้านปูนสามชั้นหลังใหญ่นะฮะ
ซึ่งเปิดเป็นสำนักงานของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด
ทำเกี่ยวกับพวกโครงข่ายอินเทอร์เน็ต
หากมองจากฝั่งสำนักงานข้ามกำแพงไปเนี่ย
จะเห็นบ้านหลังเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน

คณิตหาแฟนของคุณเล็กผู้ตายบอกถึงความสัมพันธ์การรู้จักกันระหว่างคุณเล็กผู้ตายกับนายโนผู้ต้องหาคนก่อเหตุ
ซึ่งรู้จักคือไม่ได้รู้จักผิวเผินด้วยนะครับรู้จักสนิทสนมกันมานานกว่าสิบปี
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาช่วยเหลือเกื้อกูลในโนมาอย่างเต็มที่ คือช่วยขนาดไหนท่านผู้ชมลองดูนะฮะ
คือสนิทไม่สนิทขนาดช่วยลงทุนให้ทำโรงงานผลิตน้ำดื่มแปดแสนบาทอะ คุณเขียนมาสอนท่าน ผู้ชมต้องรู้จักกัน โอ้โห ค่ะ
ไว้ใจขนาดไหนถึงให้เงินแปดแสนกว่าบาทไปลงทุนทำโรงงานผลิตน้ำดื่ม นี่ฮะ ส่วนปมเรื่อง
ทวงหนี้เนี่ย มันเป็นมูลเหตุของการก่อเหตุหรือเปล่า คุณคณิษฐาบอกว่าไม่จริงนะฮะ
เพราะตลอดสองปีกว่าที่ผ่านมาที่ผู้ตายเขาให้นายโนยืมเงินเนี่ยแปดแสนกว่าบาทไปทำโรงงานผลิตน้ำดื่ม
ไม่เคยทวงหนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นฝากถึงนายโนด้วยนะ
จับได้จับไม่ได้เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยคุณคณิตหาบอกว่าไม่ต้องมากราบขอเข้ามาศพเลยนะฮะ
คือไม่ต้องมาเลยนะครับ แล้วอยากให้นายโนเนี่ย อยากให้มีชีวิตแบบตกนรกทั้งเป็นอะ
ไม่อยากให้ตายด้วยซ้ำอะอยากให้อยู่แบบตกนรกทั้งเป็น ค่ะ
คู่บัดดี้ของเขาถอนหุ้นออกไงแล้วพี่เล็กก็เอาเงินเข้าไป ช่วยเพื่อที่จะไม่ได้ไม่ได้สะดุด
พี่เล็กถูกไหมฮะพี่เล็กไม่เคยทวงเงินใครประสบความสำเร็จ

นี่แหละถูก ถูก เป็นคนใจอ่อน

อยู่บนนี้แหละ อยู่บนโลกใบนี้ให้นานๆให้อายุยืนยืน
พี่ให้อภัยให้ ดูหน้าพี่นะพี่ให้อภัยให้พี่เล็กก็ให้อภัย
อย่าติดบ่วงกันและกันแต่อยู่บนนรกนี้นานๆอยู่ให้นานๆ
นี่ฮะฝากไปถึงในโนผู้ต้องหา
คืออย่าเพิ่งรีบตายอยากให้เจอนรกทั้งเป็น
ให้มีชีวิตอยู่นานอะไรประมาณอย่างนี้
โอ้โห คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะตามหาตัวในโนผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ด้วยความที่ตำรวจบอกมันชัดแล้วล่ะก็คือนายโน
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดเจนเลยตามไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ
ก็ที่บ้านพ่อแม่ล่ะเจอไหม
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านพ่อแม่นะคือจะไปถามด้วยแหละว่าเอ๊ะ
หลังเกิดเรื่องนายโนติดต่อมาไหมก่อนก่อเหตุนายโนได้พูดอะไรบ้างไหม ครับ
ทีนี้ค่ะก็ได้คุยกับคุณพ่อในอำนวยอายุหกสิบสาม
พ่อบอกว่านายโนลูกชายออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า
วันที่เกิดเรื่องอะนะไปแต่เช้าเลย

ตอนเย็นโทรศัพท์มาหาแม่ บอกว่ามาทำงานเชื่อมเหล็กที่พิศนุโลก
กลับบ้านไม่ทันนะฝากลูกชายไว้ด้วย
คือนายโนมีลูกชายอายุเจ็ดขวบครับ
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยค่ะติดต่อไม่ได้เลย

คุณพ่อบอกว่าถ้าลูกชายก่อเหตุจริงพ่อมองว่ามันมีสองประเด็น
ผู้เสียชีวิตเขาใส่ทองสองบาท
ก็น่าจะตั้งใจจะชิงทรัพย์อยากได้ทองคำละมั้ง ครับ
ลูกชายอาจจะถูกทวงหนี้ที่เคยยืมไปเมื่อสองปีก่อน
แล้วไม่มีเงินใช้หนี้เลยก่อเหตุนี้

ว่าอยากเอาบ้านกับที่ดินที่สร้างใหม่
ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของโรงงานน้ำ
อยากจะประกาศขาย อยากจะเอาไปจำนอง ครับ
อยากจะเอาเงินมาใช้หนี้ผู้เสียชีวิต
พ่อก็เลยบอกว่าพ่อขอบอกตรงนะ
ไม่เชื่อว่าลูกชายพ่อจะฆ่าผู้เสียชีวิต

พ่อเชื่อว่าก็คงหมดความอดทนหรือว่าบันดาลโทษะอะไรสักอย่าง

ว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุไปฆ่าเขา
ทีนี้พ่อก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
อยากจะบอกลูกผ่านสื่อเลย
ติดคุกไม่ตายยังมีข้าวกินอย่าหนีไปแบบนี้
กลับมาเจอพ่อกับแม่แล้วก็กลับมาสู้คดีเถอะ

คือว่ามันจะฆ่าเพื่อชิงทองหรือจะ
ไอ้พนันไอ้เรื่องเขาทวงหนี้มัน
เขาคงจะด่ามันแล้วก็มันจะโมโหสุดขีดหรือเปล่า
ที่มันทำนะผมก็ไม่เข้าใจตอนนี้
โดนแหละจะขายบ้านแล้วเงินมาใช้หนี้

คือว่าหุ้นลงน้ำอีกที่แรกไอ้แฟนผมไปคุยว่าจะทำด้วย
ใช้เวลาห้าปีทำลงน้ำนะ
ที่ตอนเนี้ย ลูกชายผมว่าผิดพิวีนี่ที่ว่าขอสองเดือนนะนะ ที่ว่าเอาเงินไปเล่นแชร์ และขอไม่แบ่งผลประโยชน์สองเดือน ทางคุณเขาพูดกลับ
คำเลยบอกเขาไม่ได้หุ้นด้วยเขาบอกเป็นเงินไอโนเขายืม
แล้วผมก็ถามเขาบอกพี่เล็กไอ้โนยืมเงินไปเท่าไหร่

ไม่ให้มากมายจะตั้งแปดแสนเป็นไปได้ไง
แต่ก็ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม
ครับไปฆ่าเขาตายแบบนี้มันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
เขาก็ช่วยเหลือมาตลอดช่วยเหลือเรื่องเงินช่วยเหลืออะไรตั้งหลายอย่าง
แม่ของนายโนนางลำเภยอายุหกสิบเอ็ดก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราเหมือนกัน
บอกว่าพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วรู้ว่าลูกชายแม่เป็นคนที่เข้าออกบ้านผู้เสียชีวิตอะนะ
แม่ตกใจเลยช็อกเลยไม่คิดว่าลูกจะก่อเหตุแบบนี้
แม่ก็เหมือนพ่อค่ะแม่บอกว่าแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุนะคะ
แม่บอกว่าก็ลูกชายแม่เป็นคนใจดีนะ
แมวเป็นแผลยังพาไปรักษาพาไปเย็บแผลเลย
ลูกชายเคยบอกแม่ว่าตัวผู้เสียชีวิตมาทวงหนี้สามเดือน
เหมือนกับมากดดันเรื่องของหนี้สิน
แต่ในฐานะพ่อแม่เนี่ยก็รับได้แหละจะผิดจะชั่วยังไง
ถ้าหนูทำทำผิดนะหนูมามอบตัวนะลูก อย่าหนี บอกอย่าหนีนะลูกนะยังไงก็ไม่พ้นตำ
วจเขาไปได้ มา มารับโทษนะ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็ออกลูกอย่าหนี มันหนี ถ้าทำไม่ผิดกันมันกลับ
ถ้าไม่ผิดก็ให้กลับมาด้วยถ้าไม่ได้ทำอะไร
มายืนยันมาคุยกับตำรวจเขาว่ามันมันเป็นยังไงยังไง
แต่ว่าทาง คุณคณิตถาแฟนของ คุณเล็กผู้ตายเนี่ย
ยืนยันว่าไม่เคยทวงหนี้เลยนะฮะ

บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ยืนยันว่าไม่เคยทวงเลย
แสนกว่าบาทนะฮะที่ให้ยืมไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ทางฝั่งพ่อกับแม่ของ ผู้ต้องหาเขาอ้างอีกมุมหนึ่งนะครับ
ก็ต้องให้ตำรวจเขาสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
แต่ที่แน่นอนก็คือคุณไปฆ่าเขาตายนะฮะ
ทำร้ายเขาจนเจ็บสาหัสเจ็บหนักเนี่ย
อันนี้ไม่ได้แน่นอนมันผิดแน่นอนนะครับ
เพื่อนบ้านที่เขารู้จักในโนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือบอกว่าความจริงก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะ

เพราะว่าดูแล้วก็เป็นคนนิสัยดีทำมาหากิน

เดี๋ยวลองฟังเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ เขาเข้าออกได้อยู่แล้วแต่ว่าเหตุที่มันเกิดมันจะต้องมีความจำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ คุณน้าคิดแบบนั้น
แต่ว่าเราเราจะไปเถียงภาพไม่ได้ที่ไม่เชื่อ
เพราะว่าเด็กคนนี้มันนิสัยดีเป็นเด็กทำมาหากิน
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นสี่โมงครึ่งค่ะ
ญาติและครอบครัวนำร่างของนางสาวเล็กผู้เสียชีวิต
มาที่สาราตั้งศพที่วัดอำภาวัน
หรือว่าวัดดอนใหญ่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลนี้ค่ะ
เพราะว่าเราได้เจอกับในฟิล์มครับ
ลูกชายของแฟนผู้เสียชีวิต
ที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นไปรอรับศพด้วยนะคะ
แล้วในฟิล์มคนนี้จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลได้ดีมาก
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเกิดอะไรขึ้นกับคุณเล็ก

แต่ด้วยความที่อยากจะมารับศพคุณเล็กไงคะ ครับ
อยากจะมาร่วมประกอบพิธีทางศาสนาก็มา
นี่เมื่อวานนี้เขาถึงขั้นต้องหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะ ใช่ค่ะ
เขาแผลเต็มหน้าเลยที่หัวคิ้วกลางหน้าผาก
ที่ปากที่คางหูซ้ายที่นิ้วที่มือเย็บไปร้อยกว่าเข็มนะคะ
ในฟิล์มเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคุณผู้ชมลองดูนะคะ
จะได้รู้ว่านายโนก่อเหตุจริงหรือเปล่า
ฟิล์มบอกว่าวันนั้นวันที่เกิดเหตุ
เขาออกไปเรียนตอนแปดโมงครึ่ง
ในบ้านก็มีแค่คุณเล็กอยู่คนเดียว

โมงห้าสิบเอ็ดนาทีครับก็โทรศัพท์คุยทางไลน์กับคุณเล็กนะคะอืม
คุณเล็กก็ส่งภาพนิ่งบ้านของนายโนมาให้ดู
บอกว่าให้เอาไปประกาศขายหน่อย
เพราะว่านายโนจะได้เอาเงินมาใช้หนี้
หนี้กันอยู่สี่แสนบาท
นั่นแปลว่าวินาทีนั้นเนี่ยช่วงสายตัวคุณเล็ก

บอกว่าให้ในฟิล์มไปช่วยประกาศขาย

ฟิล์มบอกว่าสิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีก็กลับเข้าไปที่บ้าน
พอเข้าไปถึงห้องโถงรับแขกในโนโผล่มาเลยค่ะ

แล้วนายโนก็จะเอามีดเนี่ยฟันเขาที่หัวเขาที่หน้าที่มือที่หลังหูหลายครั้งจนเลือดอาบ
ฟิล์มบอกผมก็สู้นะพยายามจะสู้พยายามจะแย่งมีดจากนายโน
สุดท้าย โดนฟันไปอีก ก็จนเป็นแผลนะคะแล้วนายโนเอง ก็มีแผลเหมือนกัน ครับ
ดังนั้นตอนนี้ที่นายโนหนีอยู่นายโนก็เจ็บนะนายโนมีแผลที่หัวนะ
ทีนี้ค่ะนายโนกระชากเขาค่ะกระชากในฟิล์มกระชากจากห้องโถง
ไปที่ห้องนอนใหญ่อยู่ชั้นหนึ่งของบ้าน แล้วเอาสายคล้องผ้าม่านมารัดข้อมือ ครับ
แล้วก็ใช้เข็มขัดมารัดข้อเท้า จนในฟิล์มบอกว่าผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
โดนมัดมือมัดเท้าขยับไม่ได้ ระหว่างนั้นค่ะ แสดงว่าฟิล์มนี่โดนก่อนเลย
ได้ยินเสียงคุณเล็กที่เขาเรียกว่าป๊าเนี่ยนะคะ ร้องเจ็บปวดอยู่ที่ครัวหลังบ้าน ครับ
อืม แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นายโนถือมีด กลับไปที่หลังบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงคุณเล็กอะค่ะ ร้องโอดครวนแล้วเสียงเงียบไป อืม
เงียบไปเลย หลังจากนั้น นายโนมาสารภาพกับฟิล์มนะคะ
ว่าฆ่านางสาวเล็กตายไปแล้ว อ๋อแสดงว่าเดินย้อนออกมาหาฟิ
เดินย้อนกลับมาคุยกับฟิล์มว่าฆ่าเล็กเขาตายไปแล้วอืม
แล้วบังคับให้ฟิล์มอะเอาบัตรเอทีเอ็มของคุณเล็กอะค่ะ
สามใบให้กับคนร้ายไปแล้วบังคับว่าบอกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม มาด้วย
อืม บังคับให้ในฟิล์มโอนเงินจากแอปพลิเคชันมือถืออะค่ะ ครับ
หนึ่งล้านบาท ให้เข้าบัญชีของนายโนผู้ก่อเหตุ
แต่ในฟิล์มบอกว่าผมโอนให้แค่ห้าแสนบาท แล้วก็พยายามจะหลอกในโนผู้ก่อเหตุว่า ครับ
เงื่อนไขการโอน ตั้งวงเงินเอาไว้โอนได้แค่นี้ โอนไปห้าแสน
นายโนขู่ต่อ บอกถ้ามึงบอกตำรวจมึงตายนะอืม
มึงคิดว่าจะรอดไหมโอ้โหพูดประโยคนี้ค่ะ นี่คือก่อเหตุขนาดนี้
ฆ่าคนตายยังยังไปห้ามเขาว่าอย่าบอกตำรวจอีกเหรอ ในฟิล์มบอกก็พยายามจะมีสติ
พูดกับนายโนนะด้วยความที่รู้จักกันอยู่แล้วไงคะ
พยายามจะคุยกับนายโนให้ใจเย็นเย็นเกลี้ยกล่อมทุกอย่างเลยว่าอ้าว
โนฆ่าคุณเล็กตายแล้วใช่ไหมฆ่าป๊าตายแล้วใช่ไหมอืม
สมบัติทั้งหมดเนี่ยตกเป็นของเรานะตกเป็นของฟิล์มครับ
เป็นมรดกของเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการให้ อืม
เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราให้เงินไว้ชีวิตเราเถอะโอ้โห
คุณฟิล์มมีสติมากนะคะ อันนี้เพื่อเกลี้ยกล่อมคนร้าย
เกลี้ยกล่อมนายโนจนบ่ายสองโมงครึ่งคุณฟิล์มบอกว่าผมก็อ่อนแรง
นโนผู้ก่อเหตุพูดทิ้งท้ายก่อนออกไปว่า อีกสองชั่วโมงค่อยออกไปนะ

อีกสองชั่วโมงค่อยออกไปนะ ในฟิล์มบอกว่าโอ้โห
เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นยังดีที่ตัวเองยังมีสติ
พยายามจะเกลี้ยกล่อมจนนายโนไว้ชีวิต
ฟิล์มบอกว่าตอนที่เข้ามาก่อเหตุนะคะนายโนใส่เสื้อยืดสีเทาดำ
ก่อเหตุเสร็จนายโนเดินเข้าไปในห้องนอนของผู้ตาย
หยิบเสื้อแขนสั้นสีแดงของผู้ตายมาเปลี่ยน
กลายเป็นว่าตอนออกมาใส่เสื้อสีแดงแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
มันก็สอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้าน
เข้าไปใส่เสื้อตัวหนึ่งออกมาใส่เสื้ออีกตัวหนึ่ง
มันตรงกันหมดทุกอย่างค่ะฟังเสียงคุณฟิล์มนะคะ

ว่าเขาเข้ามาตอนเก้าโมงครับ แปลว่าตอนนั้นคือ
ใช่ครับแต่เขาน่าจะรอทำร้ายผมเหมือนกันครับ

ผมหันบนปกติครับที่ผมจะเรียก

ผมก็หันซ้ายพอผมหันซ้ายแล้วผมกระจะกับเขาเลย

ผมก็เลย ต้องฟาดเขากลับ

ตอนนั้นเราพยายามขอชีวิตจากเขาไหม

คือ พี่พี่จะไม่ทำอะไรผมจริงใช่ไหม

การที่ถ้าเขาถ้าเขายืนยันกับผมแล้วว่าเขาฆ่าป๊าไปแล้ว

แล้วผมก็บอกว่านั้นผมก็ได้มรดกของเขาแล้ว

ป๊าผมตอนนั้นน่าจะยังไม่ตายอะครับ

เพราะว่าเขาเป็นหนี้ป๊าผมอยู่สี่แสนกว่าบาท
แล้วเหมือนกับเขาต้องขายบ้านเพื่อมาใช้หนี้ป๊าผม
ผมผมไม่ให้อภัย

มันมีหลาย สายหลาย หลายการแก้ไข ที่มันสามารถแก้ไขกันได้ อืม อืม อืม
และยิ่งคนที่รู้จักมาคุ้นกันมาหลายปี
เขาน่าจะรู้ว่าป๊าผมเป็นคนยังไง

ฟังจากคุณฟิล์มก็ชัดเจนนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพมาเป็นแชทข้อความที่คุยกันทางไลน์อะค่ะ
เป็นการคุยกันระหว่างผู้เสียชีวิตกับเพื่อนสนิท

มีการวีดีโอคอลคุยกันด้วยนะคะ
ครั้งล่าสุดคือ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่นาที

นี่คือสายสุดท้ายที่ผู้เสียชีวิตกับเพื่อนได้คุยกัน
ผู้เสียชีวิตเขายังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเห็นไหมคะ
ก็คือตัวในฟิล์มเนี่ยกลับเข้าไปในบ้านตอนสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
หมายความว่าระยะห่างเวลาที่ผู้เสียชีวิตวางสายกับเพื่อน
กับที่คุณฟิล์มเข้าไปในบ้านยี่สิบหกนาที
นาทีนี้แหละค่ะคือช่วงเวลาที่ในโนคนร้ายก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ทีมข่าวได้ภาพนิ่งของผู้เสียชีวิตกับแฟนสาวที่คบกันมาหลายปีนะคะ
สร้างครอบครัวด้วยกันหาเงินเลี้ยงลูกท่องเที่ยวกัน
คือตัวผู้เสียชีวิตเหมือนกับพูดเป็นลางกับแฟนสาวเหมือนกันนะคะ ครับ
เขาก็มีภาพท่องเที่ยวกันเยอะก็โพสต์ลงในโลกออนไลน์แบบนี้ค่ะครับ
ก็ดูแลกันเป็นผู้หญิงทั้งคู่คบหากันดูแลกันสร้างครอบครัวสร้างสร้างฐานะด้วยกัน
แล้วตัวคุณเล็กผู้เสียชีวิตพูดกับแฟนสาว อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนตายเนาะ ครับ
พูดทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
แสดงว่านายโนผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะแอบมาอยู่ในบ้านก่อนเพราะว่าภาพตอนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าหมู่บ้านมาที่หน้าบ้านเนี่ยแค่ประมาณช่วงเก้าโมงเอง

ก่อนที่ฟิล์มเขาจะกลับมาช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าบอกมาถึงเนี่ยโดนเลย

โดนฟาดก่อนเลย แล้วผู้ต้องหาก็บุกเข้าไปทำร้ายคุณเล็กแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ขู่เรื่องการโอนเงินเอาเงินจากคุณฟิล์ม
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยพ่อแล้วก็แม่ของผู้ต้องหาวันนี้มาพบทางฝั่งคนเจ็บนะฮะนี่ฮะ

คือบอกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่น้ำตาคลอเลยนะครับ

คุณฟิล์มเองบอกก็ไม่ได้ติดใจนะ
แต่ก็ขอให้ไปตามตัวลูกชายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดก็แล้วกัน

ส่วนพิธีรดน้ำศพของผู้ตายนะครับ
ตั้งศพอยู่ที่สาราที่สวดศพตรงนี้นะฮะ

มีญาติสนิทมีครอบครัวมีเพื่อนมาร่วมแสดงความอาลัยกัน
คือคุณคณิตถาก็ร้องไห้เสียใจตลอดเวลานะครับ
ไปจับกรอบรูปหน้าศพนะ

เหมือนกับเป็นการแสดงความอาลัยกัน
ในช่วงของการรดน้ำศพนะครับ
แม่ของผู้ต้องหาเนี่ยมารดน้ำศพด้วยนะครับ
ก็ร้องไห้เหมือนกันแม่ของนายโน
แล้วไปจับไปกุมมือคุณเล็ก

ขออโหสิกรรม กับสิ่งที่ลูกชายเนี่ยได้ทำลงไป

ใช่ค่ะยังหลบหนีอยู่นะคะ
และข้อมูลเบื้องต้นจากคุณฟิล์มก็คือ
โนมผู้ต้องหามีบาดแผลที่ศีรษะด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนสู้กันกับคุณฟิล์มเหมือนกับฟันไปที่หัวของผู้ต้องหาไปทีหนึ่ง
แล้วบังคับให้เขาโอนเงินไปให้ห้าแสนบาท

ก่อเหตุฆ่าคนตายขนาดนี้ทำร้ายเขาขนาดนี้

กับเรื่องอาจจะบอกว่าเครียดเรื่องหนี้สิน
นู่นนี่นั่นจะต้องขายบ้านใช้หนี้หรือจะไม่อะไรยังไงก็แล้วแต่

ไปฆ่าเขาตายก็หนี้สินมันก็ไม่ได้จบลงไปไงคะ